ครับมี ญาตินะครับ ครอบครัวนะหรือว่าสามีของผู้หญิงคนหนึ่ง
ซึ่งเธออายุสี่สิบสี่ปีแล้วได้นำภาพเหตุการณ์เนี่ยมาร้องขอความเป็นธรรมกับสื่อมวลชน
มาโพสต์ลงในสังคมออนไลน์ด้วยเพื่อให้ช่วยตามหาตัวคนขับรถกระบะคันหนึ่ง

นะฮะนี่ครับ คือขับมาแล้วก็ชนจักรยานยนต์ คันหนึ่ง
คนขี่จักรยานยนต์ที่เขาเป็นผู้หญิงอายุสี่สิบสี่ปีเนี่ยล้มคว่ำแล้วก็บาดเจ็บสาหัส
คือสาหัสถึงขั้นซี่โครงหักทิ่มม้ามแตก มีเลือดออกในสมองนะครับ
แล้วเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นช่วงเช้ามืดสิบสี่สิงหาคมที่ผ่านมา
คนขับกระบะพอชนจักรยานยนต์แล้ว ก็ขับรถหนีไปเลย

นะฮะโอ้โหเขาหนักนะครับดูจากภาพเนี่ยครับเย็บเนี่ย
สามสิบเข็มได้นะครับต้องเข้าผ่าตัดด่วนนะฮะ
มีบาดแผลใต้ตานะครับร่องรอยถลอกตามร่างกายนะครับ
ผู้ที่ขี่จักรยานยนต์แล้วก็ถูกกระบะที่ขับอยู่ช่องซ้าย
แล้วเปลี่ยนเลนทางขวากระทันหันแล้วก็ชนจนล้มเนี่ยนะครับ
คือนางสาววรัชยานะครับ อายุ สี่สิบสี่ ปี นางสาวรัชยาชัยจินดานะครับ
เหตุการณ์เกิดขึ้นที่หน้าสำนักงานเขตจตุจักรถนนวิภาวดีรังสิตนะครับ
คือนางสาวรัชยาเนี่ยเขาเป็นเจ้าหน้าที่ของโรงพยาบาลแห่งหนึ่งย่านดอนเมืองนะครับ
ตอนนี้หลังจากที่ไม่มีความคืบหน้าเนี่ยล่าสุดคนขับกระบะเขามาปรากฏตัวเพื่อยอมรับผิดแล้ว
จะให้เหตุผลว่าอย่างไรบ้างเดี๋ยวท่านรอฟังนะครับ
วันนี้คุณระวีการแก้ววิจิตผู้สื่อข่าวธนรัฐทีวี
ก็ไปคุยกับคนเจ็บหน่อยเพราะพอจะให้การได้แล้วนะครับ
นี่ครับสภาพร่องรอยบาดแผลต่างยังเห็นอยู่นะครับ
นางสาววรัชยาผู้บาดเจ็บบอกว่าก่อนเกิดเหตุเธอกำลังขี่จักรยานยนต์
จะไปส่งอาหารให้กับลูกค้าสามคนที่บ้าน
เป็นอาหารเหลวลูกค้าเนี่ยเป็นผู้ป่วยติดเตียง
เป็นคนไข้ติดเตียงประมาณตีสาม สิบสี่สิงหาคม
ขณะเกิดเหตุเธอไม่รู้สึกตัวอะไรเลยนะครับ
คือมารู้สึกตัวอีกทีก็คือฟื้นขึ้นมาที่โรงพยาบาล
แสดงว่าตุ้มแล้วแบบไม่รู้เรื่องไปเลย
ใช่พอมาดูคลิปเนี่ยแล้วก็เพื่อนเล่าให้ฟัง
ยังตกใจว่าหู นี่เราโดนขนาดนี้เลยเหรอเนี่ย
รอดมาได้ยังไง แล้วคนขับรถกระบะ ไม่รู้เลยเหรอ
ว่าขับรถชนจักรยานยนต์ของเรา ขับหนีไปเลยไม่หยุดไม่ช่วยเหลือเลย
สามีของเธอเป็นคนเอาคลิปมาโพสต์นะครับ
จนมีการตามหากันผ่านโลกออนไลน์ด้วยแจ้งความไว้ด้วยที่สอนอวิภาวดี
ผ่านไปสามวันนะครับหลังจากสิบสี่สิงหาคม
ก็มีคนขับรถกระบะคู่กรณีติดต่อเข้ามาแสดงตัวว่าเขาคือคนขับรถกระบะนะครับ
เธอก็ไปบอกร้อยเวรเจ้าของคดีแล้วก็ได้นัดหมายเจรจากัน
นัดกันวันนี้ฮะที่สอนอวิภาวดีคนขับกระบะเป็นผู้หญิงนะ
ส่วนเรื่องของอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นตอนนี้ก็ส่งผลกระทบไปเยอะนะฮะ
เพราะว่าวันนั้นต้องเอาอาหารเหลวไปให้คนไข้ที่เป็นผู้ป่วยติดเตียง

ขณะนี้คนไข้ในวันนั้นเนี่ยยังมีความเสี่ยงเกี่ยวกับภาวะติดเชื้อด้วยนะครับ
เราถามว่าคุณขับรถไปเนี่ย
สะดุดก้อนหินสะดุดเนินสะดุด ตกหลุม ถนน

วิสัยคนปกติในการขับรถ

เท่าที่ได้รับรู้มาคือ วิ่งไปเลย

แล้วทุกคนแล้วเราเรานอนอยู่กลางถนนไม่รู้สึกตัวแล้ว
แต่ทุกคนวิ่งกรูเข้าไปดูว่าเราเป็นอะไร

ยุ้ยขอเวลาสุดท้าย

ครอบครัว ลูก คนในครอบครัว
ถ้าในมุมกลับคนที่นั่งเจ็บอยู่ตรงนี้
หรือคนที่โดนในคืนนั้นเนี่ย

คุณจะรู้สึกยังไงกับเหตุการณ์แบบนี้

วันนี้สามีของนางสาวรัชยา
ก็ได้พาภรรยาไปพบพนักงานสอบสวน
นวิภาวดีนะครับเพื่อเจรจากับคู่กรณีหลังจากที่ติดต่อกันได้แล้วนะครับ
ตั้งแต่วันเสาร์ที่ผ่านมาสามีชื่อนายชัยพฤกษ์นะครับ
เนี่ยคือภรรยาก็ยังไม่ใช่ว่าหายดีนะก็ยังเจ็บอยู่นะครับ
นายชัยพฤกษ์บอกว่าหลังเกิดเหตุก็พยายามตามหาตัวคู่กรณี
เริ่มจากจุดที่แบบไม่เห็นอะไรเลยจนไปหากล้องวงจรปิดได้นะครับ
ไปหาด้วยตัวเองทั้งกล้องของกรุงเทพมหานครแล้วก็ทางด่วน
แต่ภาพมันไม่ชัด จนไปได้ภาพของคนขับรถคันหนึ่ง
ที่เขาขับตามหลังมาพอดีแล้วก็เห็นเหตุการณ์พอดี
พอเขารู้ข่าวเขาก็เอามาให้ค่ะส่วนภรรยาอาการยังไม่ดีขึ้นมากนักนะครับ
ร่างกายซีกซ้ายเนี่ยยังชาอยู่ต้องทำกายภาพบำบัด
ขอบตาซ้ายมีร่องรอยการเย็บแผลนะฮะเพราะว่าเย็บหลายสิบเข็ม
ยังเจ็บที่บริเวณหน้าอกนะครับก็สาเหตุก็มาจากซี่โครงเนี่ยไปทิ้มม้าม
เดินไม่ค่อยสะดวกต้องใช้เครื่องช่วยพยุงยังต้องไปหาหมอทุกสองสัปดาห์
ตอนนี้ยังค้างเงินค่ารักษาพยาบาลกับโรงพยาบาลอยู่ประมาณสี่หมื่นบาท
จากจำนวนทั้งสิ้นรวมเจ็ดหมื่นกว่าบาทอันนี้จากที่รักษารอบแรกนะ
ไม่รวมที่ต้องไปอีกต่อเนื่องนะครับ
วันนี้จะเจรจากับคู่กรณีเรื่องค่ารักษาพยาบาลค่าซ่อมรถค่ารักษาต่อเนื่อง
เพราะตอนนี้รายจ่ายทั้งหมด พอภรรยาทำงานไม่ได้
สามีก็ต้องมารับผิดชอบคนเดียวมีลูกอีกสองคนที่ต้องดูแล
ค่ะ ทีนี้ค่ะทางคู่กรณีนะคะ
คนที่ขับรถกระบะที่ไปชนนะคะเป็นผู้หญิง
อย่างที่คุณภาคภูมิบอกนี่ครับนางสาวทิพย์สุคลแก้วบุญแปงอายุห้าสิบ
ก็ไปที่สนวิภาวดีไปยกมือไหว้ขอโทษนางสาววรัชยาค่ะ เนี่ยนะคะ อืม
แล้วก็มอบเงินให้เบื้องต้นนะหนึ่งหมื่นบาท ครับ
นางสาวทิพย์สุคลบอกว่าตัวเองมีอาชีพรับจ้างเลี้ยงเด็กอยู่แถวประชาชื่น
ก่อนเกิดเหตุก็ขับรถกระบะรถฟอร์ดสีขาวหมายเลขทะเบียนหกกไก่ยหญิงหนึ่งเก้าเจ็ดกรุงเทพ
เป็นลักษณะของรถยกสูงอะค่ะไปส่งลูกแถวคลองเตย
พอไปถึงจุดเกิดเหตุได้ยินแค่เสียงสะดุด แต่ไม่เห็นสิ่งผิดปกติอะไร
ได้ยินเสียงสะดุด แค่นั้นเขาบอกเขาไม่เห็นเขาไม่รู้ว่าเขาชนรถจักรยานยนต์
แต่เห็นคลิปเผยแพร่ในโลกออนไลน์แล้วคนที่ไปบอกก็คือลูกชาย
ลูกชายเห็นคลิปเห็นสามวันหลังเกิดเหตุนะคะ
ตอนนั้นไม่รู้จริงมาถึงตอนนี้พอเห็นภาพ
แล้วก็รู้แล้วว่าตัวเองเป็นคนไปชนจริงก็ยอมรับผิด
แล้วก็พร้อมชดใช้ทุกอย่างค่ะ
มันเป็นรถกระบะไม่ใช่รถเก่งเราไม่รู้สึกได้
พี่ก็คิดว่ามันมันขึ้นไปตรงนั้น

ไม่ได้ตั้งใจค่ะพี่กล้าสาบานได้เลย
เพราะว่าในตรงนี้คือการขับรถเราเป็นผู้หญิง
กระบะมันสูงนะเพราะวิ่งไปเปลี่ยนล้อมา
ทางด้านตำรวจนะครับตำรวจสอนอวิภาวดีบอกว่า
ค่าเสียหายเนี่ยทั้งสองฝ่ายเขาบอกว่าเดี๋ยวเขาตกลงกันเอง
ส่วนเรื่องการดำเนินคดีตำรวจแจ้งข้อหาคนขับรถกระบะ
ก็คือขับรถโดยประมาทเป็นเหตุให้เฉียวชน
รถอื่นเสียหายและมีผู้ได้รับอันตรายแก่กายสาหัส
แล้วก็ข้อหาเรื่องไม่หยุดให้การช่วยเหลือและไม่แจ้งเหตุให้เจ้าหน้าที่ที่อยู่ใกล้เคียงทราบโดยทันที